เอาล่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูกันต่อเนื่องเลย
อันนี้เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นนานแล้วค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ทีนี้ ผ่านมาร่วม ยี่สิบ วันแล้ว ค่ะ
คดียังไม่ความคืบหน้ายังไม่มีการเข้าไปช่วยเหลือเยียวยา
จากทางคู่กรณีนะคะ
พ่อเนี่ยก็เลยมาวอนขอให้คู่กรณีที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
หลังขับรถชนลูกสาวสองคน
ตอนนี้ทั้งสองคนยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ยังบาดเจ็บอยู่เลยนะคะ
อยากให้คู่กรณีมาดูแลเยียวยาเรื่องค่ารักษา
เพราะว่าผ่านมา ยี่สิบ วันหายเงียบ
และนี่เป็นวันที่เกิดเหตุ
กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ชัดเจนทีเดียว
คุณผู้ชมดูรถจักรยานยนต์ไว้ดีๆนะคะ
จังหวะน้องขี่ข้ามถนนมา

แล้วจริงเห็นจุดเริ่มแรกเนี่ยบอกว่า
ตัวคู่กรณีเนี่ยที่เป็นตัวคนขับรถเนี่ย

แต่จะอย่างไรก็ตามแหละตอนนี้มันมีเรื่องของ
การที่น้องทั้งสองคนบาดเจ็บและบาดเจ็บค่อนข้างเยอะด้วย
ใช่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนะคะ
จากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยนะคะคือ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
น้องสองคนคนนึงเนี่ยสิบเจ็ดนะคะอีกคนนึงสิบสาม
สองพี่น้องเนี่ยเรียนอยู่มห้าแล้วก็มหนึ่ง

สี่แยกแห่งนี้อยู่ที่สามแยกบ้านนาคอนนะคะ
อำเภอเขาสวนกวางที่จังหวัดขอนแก่น
จังหวะที่เด็กกำลังเร่งเครื่องข้ามถนนเนี่ย
จู่ตอนนั้นก็มีรถเก๋งสีขาววิ่งทางตรง
แล้วก็มาประสานงากับรถของเด็กอย่างจัง
ร่างของเด็กทั้งสองลอยละลิ้ว
ทั้งสองบาดเจ็บสาหัสนะคะขาหัก
โดยเฉพาะเด็กมหนึ่งสลบเลยวันนั้นไม่ได้สติ
เองก็ต้องปั๊มหัวใจจนรู้สึกตัวขึ้นมา
ทีนี้ทราบว่าต่อมาเนี่ยคนขับรถเนี่ยนะคะ
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอเขาสวนกวางก็เป็นคู่กรณีค่ะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของนักเรียนหญิงนะคะ
พบว่าตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
มารักษาตัวที่บ้านพี่สาวอายุสิบเจ็ดปี
ตอนนี้ขาขวาหักค่ะหมอเองยังต้องผ่าตัดแล้วก็ดามเหล็กเข้าไปให้
ยังเดินไม่ได้ยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ
คนนี้พี่สาวส่วนคนน้องเนี่ยอายุสิบสามปี
ขาขวาหักกรามหัก แม่เองก็ต้องบดข้าวให้กินอยู่เลยอะ
ตอนนี้นะคะทีนี้ไปคุยกับพ่อของเด็กทั้งสองคน
ก็คือนายบุญรวบุญรวมขอมอบกลาง พ่อบอกว่ากลุ้มใจ
ตอนนี้กลุ้มใจมากเพราะว่าลูกยังคงต้องรักษาตัวอีกนาน
หลังเกิดเหตุคู่กรณีไปเยี่ยม ลูกสาวเสนอ ชดใช้ค่าเสียหายให้ครอบครัว ในห้าหมื่นบาท ขับออกมาจากซอยแล้ว หนูก็ดูดูรถอยู่ค่ะแต่
แต่ก็ยังไม่ได้เงินนะคะยังไม่ได้ให้
ให้มาตอนแรกใน สามพัน บาทเป็นค่าน้ำมันเท่านั้นเองค่ะ
พอลูกออกจากโรงพยาบาลคู่กรณีโทรมา
ขอลดเงินเหลือสามหมื่นบาทแล้วก็บอกว่าทะเลาะกับภรรยา
จึงไม่มีเงินมาจ่ายให้ถ้าไม่อยากยุ่งยากขอให้รับเงินจำนวนนี้เอาไว้
พ่อบอกก็ตกใจจนนั้นจนใจนะคะยอมตกลงที่สามหมื่นบาท
แต่จนถึงตอนนี้คู่กรณีก็ยังไม่นำเงินมาให้เลย
ตัวเขากับภรรยาก็เดือดร้อนไม่สามารถไปทำงานได้
เพราะว่าต้องคอยดูแลลูกสาวทุกวันนี้อยู่ได้ด้วยเงินที่ครู
แล้วก็เพื่อนของลูกสาวที่โรงเรียนนำมาเยี่ยมนำสินน้ำใจมามอบให้
ซึ่งค่ารักษาพยาบาลนั้นเนี่ยก็ได้จากพรบรถจักรยานยนต์
แล้วก็บัตรทองของลูกค่ะหลังจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นอื่นตามมาอีก
เพราะว่าลูกเองก็ยังต้องไปโรงพยาบาล รถจักรยานยนต์ก็พังเสียหายไปอีก
ทีนี้อยากให้คู่กรณีมีมนุษยธรรมกับครอบครัวบ้าง
ขอให้รับผิด ชอบที่ รับปากเอา ไว้อะค่ะ เราก็เลยบ่ได้ถาม อิหยัง
คือถามพวกผมว่าสามหมื่นเอาไหมแฟนก็จำใจว่าจะเอาแล้วครับ
เขาบอกว่าพวกผมไม่ให้เกียรติเขา
ที่เอาตังค์สามหมื่นไปให้แล้วพวกผมไม่รับอะไรอย่างนี้

ที่โรง วันวันจันทร์นะครับวันจันทร์
ที่พาพวกเด็กไปล้างแผลครับ
พอเขามาด่วนใช่ไหมพวกผมก็ยังไม่ได้คุยกัน
ก็เลยบอกว่าสามหมื่นนี้ยังไม่รับขอไปคุยกันก่อน
แล้วจะโทรบอกอีกทีนึงอะไรเงี้ย
เขาก็เลยมองว่าไม่ให้เกียรติเขา
แล้วเขาก็เลยบอกถ้างั้นก็จะไปจบอยู่ในชั้นตำรวจ
ผมก็บ่ได้บอกว่าผมถือว่าเด็กน้อยถือ
คือบ่ได้บอกว่าเด็กน้อยถืก
แต่อยากขอความเห็นใจที่ช่วงนี้ผมก็บ่ได้หาเงิน
แล้วก็บ่มีรายได้เราต้องดูแลลูก

ก็เลยอยากแค่ขอน้ำใจคำว่า
มนุษยธรรมนะครับจากจากท่านผู้เป็นคู่กรณี

พ่อเองก็เล่าถึงความเดือดร้อนนะคะ
ของลูกสาวสองคนที่ประสบอุบัติเหตุ
เอาละจากนี้หวังว่าจะมีการพูดคุยกับคู่กรณี

แล้วเห็นบอกว่าตัวพี่สาวบอกว่ากลัวการขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปอีกเลย
ไม่กล้าแล้วอีกนะก็ขอให้น้องหายเร็ว